มาดูเรื่องแรกที่อยากจะฝากให้ดูกัน

แต่จะพาไปดูแม่ค้าขายต้นไม้คนหนึ่ง

แล้วมีหนุ่มคนนึงมาขอซื้อต้นไม้เธอ
พร้อมกับจ่ายเงินมัดจำไปแล้ว

เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาต้นไม้แล้ว

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคุณชนะดูเป็นอุทาหรณ์นะ

เมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
กฎชพันธ์น้ำลำเผา
แม่ค้าขายต้นไม้นั่นแหละค่ะคุณ

ตอนแรกเนี่ยมีหนุ่มคนนึงติดต่อมา

กำลังจะส่งของให้เลยแต่จู่

งงคุณน้ำค่ะแม่ค้าขายต้นไม้

ซึ่งเป็นลูกค้าเขาทักมาคุณเห็นไหม
ทักเฟซบุ๊กมาชื่อคุณวิทย์นะคะ

ไม่เอาส่งปรายศนีย์นะอาจจะกลัวว่า

ช่วยให้แม่ค้ามาส่งด้วย

นัดรับการตกลงเรียบร้อยนะคะมีการนัดรับ

และเธอก็ให้เบอร์ต่างทิ้งเอาไว้ด้วย

คุณวิทย์เปลี่ยนไปคุณวิทย์ใช้สัพพนามคำว่า
ว่า ค่ะ ค่ะ น้องคะไม่รับแล้วนะคะ

พอดีแฟนพี่ไม่สะดวกจะไปเอาแล้วค่ะ

แล้วพูดตัดบทเลยว่าไม่เอาต้นไม้
และที่สำคัญเงินมัดจำก็ไม่เอาคืน

เสียงแบบนี้เลยนะแต่แต่พิมพ์กันนะพิมพ์คุยนะ
แล้วแล้วยังไงต่อนี่ ว่า สุดท้ายนี่เขาบอกคำ
ข้างล่างบอกว่าผัวพี่คงไม่ได้อยากได้ต้นไม้
เหมือนว่ามันจะอยากได้อย่างอื่นมากกว่า
เอ้า แล้วยังไงต่อ
แม่ค้าก็เลยรู้สึกว่าเธอโดนเท
แต่ทีนี้คือเรื่องราวมันโป๊ะแตกไง
ยังไง คนนี้ที่มาตอบในชื่อของคุณวิทย์เนี่ย
อาจจะไม่ใช่คุณวิทย์แต่เดาได้ไหมว่าเป็นใคร

แฟนเขาคงจะไปเห็นว่ามีการคุยกันเหมือนหยอกล้อกับแม่ค้า
ก็เลยไม่พอใจอะนะว่าจะมีการนัดเจอกันทานข้องทานข้าวอะไร
คุณน้ำก็บอกกลับไปว่าถ้าไม่รับต้นไม้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเธอคืนเงินมาจำให้มันจะได้ไม่แบบไม่เป็นปัญหาอะไร

แต่ทางแฟนคุณวิทย์นะบอกว่าไม่ต้องคืนเงินแล้วค่ะเอาไปเลยค่ะ
นะคะก็คือบอกแบบนี้คุณวิทย์คงไม่ได้อยากได้ต้นไม้จริงหรอกค่ะ
คุณบิ๊กก็คงจะอยากมีชีวิตอยู่ต่อเท่านั้นเอง

คุณวิทย์เนี่ยเฟซบุ๊กนั้นบล็อกคุณน้ำไปเลยค่ะ

คุณน้ำเองเธอก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้ว่า
เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะโกรธที่โดนเทออเดอร์
หรือเธอควรจะสงสารคุณวิทย์ดี
ถ้าคุณวิทย์ยังดีอยู่ยังมีชีวิตอยู่
ปลดบล็อกและส่งเลขบัญชีมาให้หน่อย
ยินดีจะโอนเงินมัดจำคืน
ว่าแต่ว่าคุณวิทย์สบายดีอยู่ไหมคะ
ชาวเน็ตค่ะอ่านเรื่องนี้ก็เข้ามาขำ
แล้วก็โอ้สงสารคุณวิทย์เนี่ยคุณดูสิดูคอมเมนต์สิ
พี่วิทย์สิ้นบุญแล้วมา

คือเอาอย่างนี้ดิฉันก็อยากจะถามเหมือนกันว่า
ตอนนี้คุณวิทย์ดูตลอดข่าวอยู่ไหมคะ
แอบส่งไลน์มาก็ได้นะคะ
ไทยรัฐส่งได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ

อย่างที่บอกแหละคนมาสงสารคุณวิทย์กันเป็นแถบ
เอาเป็นว่าคือคุณน้ำเขาบอกว่า
เงินที่ได้รับมาจำมาไม่มีการเรียกเอาคืนหรืออะไร
เธอจะไปซื้อขนมซื้อน้ำอะไรอย่างนี้

จะได้ไม่ติดใจเอาเรื่องเอาราวอะไร

เออแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็ติดต่อคุณวิทย์ไม่ได้แล้ว
แต่ไม่แน่ใจที่ติดต่อไม่ได้เนี่ยเขาเขายัง
ไม่คือคุณต้องเข้าใจว่าวิทย์เกมโอเวอร์
ทำไม เกมอะ
วิทย์เกมอะ วิทย์เกมแล้ววิทย์
แต่ทีนี้เราก็เห็นใจมิตรนะ ถ้า ค่ะอืม
อย่างที่น้องใบตองบอกถ้าวิทย์ยังอยู่ดี
ส่งข้อความมาคุยกับเราเราจะได้ส่งต่อบอกผ่านไป

อะนะก็ต้นไม้น่าปลูกสักขนาดนั้น

ใช่ ใช่ คุณจะซื้อต่อเหรอ อ๋อ ใช่ไหม ไม่เอา
ผมปลูกต้นไม้ไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวเกมโอเวอร์ อ๋อ